สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนี้ค่ะราหูจะมีการโยกย้ายราศีนะคะ
ซึ่งการที่ราหูมีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้ค่ะก็ย่อมส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ
เหตุเพราะว่าราหูเนี่ยถือว่าเป็นดาวสำคัญค่ะเป็นหนึ่งในดาวตรีเทพนะคะ
เวลาที่เราจะอ่านดวงชะตาเนี่ยเราจะเน้นอ่านในเรื่องของดาวตรีเทพเป็นหลักค่ะ
การที่ราหูย้ายราศีในครั้งนี้นะคะจะส่งผลยาวไปหนึ่งปีครึ่งเลยค่ะ
หลังจากที่ราหูมีการย้ายราศีไปแล้วนะคะดวงชะตาของคุณจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
กลุ่มราศีที่ดวงชะตาเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนั่นก็คือชาวราศีเมษและชาวราศีตุลค่ะ
ราศีนี้นะคะช่วงที่ผ่านมาโดนอิทธิพลของราหูแบบตรงๆเต็มๆเลยค่ะ
ส่งผลทำให้คุณมีปัญหาหลายเรื่องนะคะทั้งเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของการดำเนินชีวิตค่ะ
ชีวิตเหมือนจะมีความก้าวหน้านะคะแต่ว่ายังก้าวหน้าไปไม่สุดสิ่งที่หวังก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง
แต่ว่าหลังจากที่ราหูมีการโยกย้ายราศีไปแล้วค่ะก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาดีขึ้นอย่างมากๆเลยนะคะ
แถมทั้งสองราศีนี้นะคะยังได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดีที่ทับและก็เล็งดวงชะตาอยู่นะคะส่งผลทำให้หลังจากนี้ค่ะชีวิตของคุณจะมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองอย่างเต็มที่แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย
ราศีที่ดวงชะตาเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นรวยนั่นก็คือชาวราศีพฤษภกุมและสิงห์ค่ะ
ทั้งสามราศีนี้นะคะก็ดิ้นรนต่อสู้มาเยอะค่ะหลังจากที่ราหูมีการโยกย้ายราศีไปแล้วนะคะ
คุณจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินค่ะฐานะทางการเงินของคุณจะดีขึ้นแบบเป็นสเต็ปเลยนะคะ
ถ้าสมมติว่าหลังจากนี้ค่ะคุณวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนำเงินที่ได้ไปลงทุนต่อยอดเพื่อผลกำไรในอนาคตเนี่ย
ก็จะทำให้ฐานะทางการเงินของคุณมั่นคงแบบระยะยาวนะคะ
ต่อมาเป็นกลุ่มราศีที่ดวงชะตามีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ
ได้แก่ชาวราศีเมทุนกรกฎพิจิกธนูและมังกรค่ะ
ทั้งห้าราศีนี้นะคะดวงมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน
หลังจากที่ราหูมีการโยกย้ายราศีค่ะ
ถ้าคุณวางแผนนะคะว่าอยากจะย้ายงานออกงานเนี่ยมีโอกาสมากเลยค่ะที่คุณจะได้โยกย้ายสมใจ
แต่ว่าถ้าคุณนะคะยังไม่ได้คิดว่าจะโยกย้ายไปไหนค่ะก็มีโอกาสที่จะได้โยกย้ายภายใน
เช่นอาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีการเปลี่ยนแผนกนะคะ
หรือว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปรับหน้าที่ใหม่ที่ดีและปังกว่าเดิมค่ะ
และกลุ่มราศีที่ดวงชะตามีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงหลายเรื่องนั่นก็คือ
ชาวราศีมีนและชาวราศีกันค่ะทั้งสองราศีนี้นะคะเรียกว่าเป็นราศีที่โดนอิทธิพลของราหูแบบตรงๆเต็มๆเลยค่ะ
คือชาวราศรีมีนเนี่ยจะโดนมากหน่อยนะคะเพราะว่าราหูเนี่ยจะย้ายมาทับดวงชะตาของคุณ
ส่วนชาวราศีกันค่ะก็คือจะโดนลาหูเล็งนะคะ
แต่ว่าทั้งสองราศีนี้ค่ะดวงชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่อยู่อาศัยรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงภายในครอบครัวด้วยค่ะ
พอดวงชะตามีความเกี่ยวข้องกับราหูค่ะก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตสักนิดนึงนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินค่ะอันนี้ไว้ใจใครไม่ได้เลยนะคะ
ก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการโดนเอารัดเอาเปรียบทางการเงินค่ะ
รวมไปถึงในเรื่องของสุขภาพร่างกายและอุบัติเหตุด้วยนะคะ
แต่ว่าทั้งสองราศีนี้ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณนะคะหมั่นไหว้พระสวดมนต์บ่อยๆนะคะ
แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาค่ะ
ในช่วงที่ราหูมีการโยกย้าราศีใหม่ใหม่นะคะ
ดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีอาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นบ้างค่ะ

สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
และพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ